อ่างน้ำผุด สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในสุราษฎร์ธานี

สวยงามมากนะคะจากที่ภาพชมไป
เป็นภาพตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสุราธานีที่สำคัญ
เขามีจุดสำคัญของการท่องเที่ยวจุดนี้บอกว่าเป็นมหัศจรรย์ทรายเดือด

มหัศจรรย์ทรายเดือดอ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะในสุราษฎร์ธานี
หาดทรายก็มีด้วยเขาบอกเป็นหาดทรายที่ขาวละเอียด
พุ่งออกมาจากผิวดินใต้ท้องน้ำเหมือนกับน้ำที่กำลังเดือดเลย
เป็นหนึ่งในจุดขายสวยงามของอ่างน้ำผุดตำบลบางสวรรค์อาชีพิกัดเลยนะคะ
ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานีสวย จริงๆ โอ้สวยจังอะ
ตอนนี้ดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวได้
เดินทางมาศึกษาความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้น
ประกอบกับน้ำที่ผุดออกมาจากใต้ดิน
และที่สำคัญธรรมชาติร่มรื่นมากนะคะครับ
นอกจากนี้มีกิจกรรมพายเรือคายักค่ะ
ขึ้นไปดูจุดต้นน้ำภายในป่าพรุษ

พร้อมชมธรรมชาติของป่าอันอุดมสมบูรณ์

บ้านดิฉันฉันนึกออกแล้วดิฉันนึกออกแล้ว

มีลักษณะคล้ายกันเรียกว่าน้ำบุ่น

น้ำบุญบุญแบบคืออาการบุญของเขาน่ะ
ฟองอากาศมันผุดขึ้นมาจากใต้พื้น พยายาม
พยายามดันทรายออกมาลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
เขาบอกว่าพายเรือขยักสวยด้วยได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ

ที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครแนะนำ
มีไกด์ท้องถิ่นรวมทั้งคนที่คอยนำทาง
อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวตลอดเลยนะคะ
คุณพิชัยมณีลาพัฒนาการอำเภอพระแสง
อ่างน้ำผุดที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะของอ่างน้ำ
มีตาน้ำผุดขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน

เนื้อที่ทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าไร่

ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางสวรรค์และชาวบ้าน
ในพื้นที่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ

หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและหมู่บ้านโอท็อปด้วย

จัดให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
ให้กับประชาชนทั่วไปไปสัมผัสกับธรรมชาติ
คาดว่าในอนาคตจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่ง
แห่งสำคัญนะคะที่ได้รับความนิยม
และยังสามารถช่วยให้คนในชุมชนได้สร้างงานสร้างรายได้อีกด้วย
กระตุ้นเศรษฐกิจของท้องถิ่นได้อีกทางหนึ่งค่ะ